กอาจจะไม่ใช่ทุกคนชอบ ของอร่อยสิคะทุกคนน่ะชอบ ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะรวบรวมมาบอกคุณผู้ชมนะคะว่ามีอะไรอร่อยบ้าง
ติดตามพร้อมกันเลยในช่วง ตลอดกิน
ไปกินกันที่แรกเลยนะคะพิกัดร้านนี้ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวหมูเจ๊หนุ่ยท่าขอนยาง
บอกพี่กัดก่อนเลยค่ะก็คือถนนทางเข้าหมู่บ้านไคร่นุ่นตำบลท่าขอนยาง
อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามบรรยากาศร้านบ้านๆแบบนี้แต่อร่อยดีเหลือเกิน
แวดล้อมไปด้วยทุ่งนาเขียวขจี ร้านร้านนี้นะคุณชนะคุณใบตอง
น้ำซุปกลมกล่อมราคาย่อมเยา ไปถามเจ้าของร้านเลยค่ะคุณสมบัติอินทานะคะ ครับ
คือชื่อพี่เปล่าไม่ใช่ เป็นชื่อแฟนเก่า อ้าวแล้วใครอะ อ๋อแฟนเก่า
ชื่อแฟนเก่าคือสมัยก่อนเนี่ยนะคะพี่สมบัติเนี่ย
เจ้าของร้านเขาขับรถตู้นำเที่ยว
พ่อตาก็เลยยกที่ตรงนี้ให้ไปทำมาหากิน

เลยหยิบสูตรน้ำซุปสูตรเด็ดของแฟนมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวซะเลย

คือเขาเคี่ยวกันเป็นวันและเคี่ยวด้วยเตาถ่านนะ
เพราะฉะนั้นมันจะมีความกลมกล่อมมีความหอมลงตัวแบบที่เป็นเอกลักษณ์เลยล่ะ
นอกจากนี้นี่คุณดูดูเป็นชิ้นเนื้อเป็นชิ้นๆให ญ่ๆอย่างนี้ เลยนะ นี่โอ้โ ห
ส่วนใครที่ชอบทานผักที่ร้านมีบริการให้ทานฟรีแบบไม่อั้นด้วยนะ
คุณหยิบตักทานได้ตามสบายส่วนราคาที่ว่าย่อมเยาว์อะ
ดิฉันว่าทุกคนฟังแล้วจะต้องรู้สึกแบบเฮ้ยมีเหรอ
นี่ สี่สิบบาทสี่สิบห้าบาทแต่ได้ชามใหญ่อย่างนี้เลย

เอาแบบเจ้มจ้นไงคุณชนะ

ดูชามใหญ่ยักษ์แล้วน้ำซุปน้ำซุปน้ำซุปข้นคลัก น้ำซุป

แต่จะบอกอย่างนี้นะว่าลูกค้าเนี่ยมาแวะเวียนกันแม่ค้าแทบไม่ได้พักเลยนะคะ

เหนียวนุ่มมีต้มเล้งตีนไก่
หรือใครชอบทานเมนูข้าวก็มีกะเพราลาดข้าวด้วย
ให้ลูกค้าได้เลือกหลากหลายไงคะ
กระเพรามาแล้วสั่งเกาเหลามาสักชามนึงนะ
โอ้แล้วก็ให้เพื่อนจ่ายเนอะ
ใช่ให้เพื่อนจ่ายเราก็กินฟรีเอ๊ะไม่น่าคบหาเท่าไหร่แล้วแบบนี้
อแต่ว่าก็ชวนกันไปหลายคนก็จะดีมากนะคะ
และทางยาร้านเนี่ยย้ำด้วยนะว่า ยอมรับเลยว่าตอนนี้ต้องแบกรับเรื่องของราคา
แต่ยังไงก็ตามก็ยินดีที่จะให้ลูกค้าได้ทานของอร่อยในราคาที่คุ้มค่า
ฉะนั้นแล้วนะใครไปที่มหาสารคามไปแวะเวียนไปอุดหนุนไปชิมความอร่อยกันหน่อย
ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูเจ๊หนุ่ยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด เจ็ด เจ็ด สี่ นะคะ
เปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสามทุ่มไปเลยจ้า

กลืนน้ำลายนิดนึง